คุณผู้ชมยังคงอยู่กับไทยรัฐทีวีนะครับ
รายการพิเศษทานน้ำตาประชาราช
เมื่อสักครู่เราก็ได้พูดคุยกัน
กับศาสตราจารย์พิเศษทงทองจันทรางสุ
ถึงพระราชพิธีเก็บพระบรมอัฐิ

แล้วก็มีการอัญเชิญพระบรมอัฐิเข้าไป
ในบริเวณพระบรมมหาราชวังแล้วนะครับ
แต่ว่าวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
ก็จะมีพระราชพิธีที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง
ต่อเนื่องกัน ยี่สิบแปด ด้วยครับผม ครับครับ
พรุ่งนี้มีการบำเพ็ญพระราชกุศล

แล้วก็ฉลองพระบรมเป็นงานสองวัน
คือพวกนี้เรียกว่ามีพระสวดมนต์เย็นนะพวกนี้ นะครับ

งานเดียวกันแต่แบ่งเป็นสองวาระ

วันที่ ยี่สิบเก้า พระที่สวดมนต์แต่วันก่อน
ก็รับพระราชทานฉันเพลในวันรุ่งขึ้น

แล้วจึงจะถึงจะเป็นริ้วกระบวนที่ที่ห้า
ซึ่งเชิญพระบรมธิขึ้นปฏิสถานบน

สาม พระแท่นจักรีมหาปราสาท

เหตุผลต้นปลายของการที่เชิญพระบรมอัฐิ

บนพระวิมานนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร
เป็นการเปลี่ยนธรรมเนียมในสมัยอายุทยา
มาเป็นแบบธรรมเนียมของรัฐนโกศิลป์

มีความคับแคบไม่เพียงพอ

ก็โปรดให้มีหอพระบรมธิหรือพระวิมาร

อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เมื่อกี้เราเล่าสู่กันฟังแล้ว

ลองนึกดูว่าพระนั่งจักรีมหาปราศาสตร์
ไม่ได้อยู่ไกลจากพระนรุสิตมหาปราสาทเท่าไหร่ เลยนะ ค่ะ ค่ะ

แต่ว่าเนื่องจากการปฏิบัติในงานประเพณี
ตามราชประเพณีการเชิญพระบรมฐิเนี่ย
ก็ทำกันเต็มเต็มเต็มแบบแผนเต็มตามธรรมเนียม
เพราะฉะนั้นริ้วกระบวนเชิญพระบรมธินั้นก็เชิญด้วย
พระที่นั่งราเชนทรยาน เหมือนกันกับเมื่อเมื่อเช้าวันนี้ ที่ผ่านมา ครับ เมื่อเช้า ค่ะ
แต่ริ้วกระบวนทั้งหลายเนี่ยต้องต้องกำหนดเส้นทางให้ดีนะ

เพราะว่าสุดท้ายแล้วกราบเรียนได้เห็นภาพ
คือวนอยู่ในสนามหน้าพระราชจักรีนั่นแหละ
ไม่ได้เดินไปไหนไกลเท่าไหร่หรอก นะครับ ครับ
แต่ว่าที่คนจับตามองก็คือริ้วขบวนที่หก
ใช่ใช่ อันนั้นเป็นเว้นวรรคไปนะฮะ ครับ
เพราะเมื่อกี้เนี่ยคือช่วงหลังเพล
ถูกไหมฮะหลังเพลแล้วก็เชิญพระบรมอัฐิขึ้นบน บนพระวิมานพระจักรีมหาปราสาท
ไปจนห้าโมงเย็นถึงจะเป็นนิ้วกระบวนสุดท้าย

เป็นกระบวนซึ่งไม่ใช่กระบวนแบบโบราณนะ
ที่เราผ่านมาตั้งแต่ริ้วที่หนึ่งจนถึงริ้วที่ห้าเนี่ย
เป็นกระบวนแบบโบราณว่างั้นก็แล้วกัน

เป็นริ้วจะเรียกว่าอย่างตะวันตกก็ได้นะ
พระเชิญพระบรมราชสรีรางคารที่พักอยู่ใน
เชิญโดยกระบวนรถยนต์พระที่นั่ง นะครับครับ
แล้วก็มีทหารม้า แห่นำแห่ตาม ครับ
ในครั้งนี้พระเจ้าหลานเธอ
พระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์จะได้ทรงปฏิบัติหน้าที่เป็นค่ะ
ผู้ขับทหารม้า ในในการนำ ค่ะ

ในเส้นทางที่อยู่บนจอของเราขณะนี้ครับผมคือเส้น ทาง ค่ะ
จากวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ
รถยนต์พระที่นั่งคงเทียบอยู่ที่ประมาณสัก

แล้วก็มาออกหน้าประตูวิเศษชัยศรี
เลี้ยวขวาถนนหน้าพระราน
ขวาที่ตรงตรงหน้ากระทรวงผ่านหน้ากระทรวงกลาโหม ครับ
ซ้ายเข้าถนนกัลยาณไมตรี ครับ
ไปข้ามสะพานช้างโรงศรี

ขวาอีกทีหนึ่งผ่านหน้ากระทรวงมหาดไทย
ถึงมุมวัดราชบพิษกับสุสานหลวง
ซ้ายก็เทียบกระบวนรถที่หน้าพระอุโบสถโทษทีหน้า
เชิญพระบรมราชสรีรางคารเข้าไปภายในพระอุโบสถ

มีพระพุทธปฏิมาประธานสำคัญอยู่องค์หนึ่ง
คือพระพุทธอังคีรส นะครับ ครับ

แต่สร้างขึ้นตามแบบพระราชนิยมในรัชกาลที่
มีจีวรเป็นริ้วคล้ายกันกับพระสงฆ์จริงล่ะ
แทนที่จะเป็นจีวอนเรียบมีบางเป็นเส้นสายบางเส้น
อย่างพระสมัยสุโขทัยประมาณนี้นะฮะ
และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ
พระเจ้าอยู่รัชกาลที่ห้าทรงพระราชศรัทธามาก

เพราะฉะนั้นก็เป็นพุทธรูปที่ที่มีความงดงามมากเป็นพิเศษนะครับ

เราเห็นว่ากรณีที่เป็นพระบรมอัฐินั้นน่ะ

พระโกรธ แล้วขึ้นไปอยู่บนหอ พระโกศครับ
พระวิมารแล้ว ในวันข้างหน้า ครับ
ถ้ามีการบำเพ็ญพระกุศลก็เชิญพระโกศเนี่ย
มาตั้งมาเป็นพระกุศลเพราะฉะนั้น
อย่างเป็นต้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย ค่ะ
บำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันสวรรคตของพระอยู่รัชกาลที่ห้าเนี่ย

และพระมเหสีเทวีในราชการนั้นมาตั้งบำเพ็ญพระราชกุศล
ถ้าใครย้อนกลับไปหาภาพข่าว
ในพระราชสำนักวันที่ ยี่สิบสาม ดูได้
ก็จะพบว่ามีพระบรมโกรธ

ก็แปลว่าเราจะได้เห็นบ้างในเวลาที่
ที่มันจบครบรอบปีอะไรก็แล้วแต่
แต่ถ้าหากว่าเป็นกรณีของพระบรมราชสรีรางคารเนี่ย
เมื่อประดิษฐานที่ใต้ฐานพุทธบัลลังก์เนี่ย
โดยมากแล้วก็เชิญปฏิฐานลงในในในกล่องศิลา

เออไม่ได้ โดยมากก็ก็ใส่ลงไปในในในกล่องหินอ่อนเลย ครับ ในกล่องเลย
เป็นกล่องหินอ่อนเลยแล้วนำกล่องหินอ่อนเนี่ย
บรรจุลงไปใต้ฐานพระ แล้วก่อปิดด้วย อ๋อครับครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อทรงบรรจุแล้วเนี่ย

ก็ต้องไปที่เข้าใจว่าท่านอยู่ในนั้นก็แล้วกันล่ะ
พระบรมราชงานของท่านอยู่ในนั้น
อย่างเป็นต้นว่าพระบรมราชสิริคารรัชกาลที่หกอยู่วัด

เมื่อเมื่อเวลาเสด็จเนินไปที่วัดบวรนิเวศวิหาร
ในการบำเพ็ญพระราชกุศลอะไรก็แล้วแต่เช่น
ไปไปทอดผ้าพระกฐิน
นอกจากทรงจุดธูปเทียนนมัสการ พระพระพุทธชินสี

ก็จะพนักงานก็จะทอดเครื่องทองน้อย ที่หนึ่ง ครับ

พระบรมราชสังขารพระอยู่รัชกาลที่หก อย่างนั้นเป็นต้นครับ
ก็เป็นสิ่งที่เข้าใจกันนะ
ตระหนักว่าท่านมีพระบรมราชงานประดิษฐานอยู่
แต่ถามว่าเห็นด้วยตาต่อไปหรือไม่
ก็ไม่เห็นเพราะอยู่อยู่ใต้ฐานและ ก่อปิดจะแล้ว ค่ะ

พระปรมาพิไทยย่อหรือพระบรมราชสัญลักษณ์ต่าง
ไว้เป็นที่หมายว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้เท่านั้น
เพราะฉะนั้นก็นี่เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันที่

ไปที่วัดราชบพิษ

ในสุสานหลวงก็มีมี

สมเด็จพระศรีนครินทราบรมชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้า กัลยาณวัฒนา น่าจะมีถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะมีของสมเด็จ ครับ

ของ ตำแหน่งที่จะประดิษฐาน
พระบรมราชอังคารในวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ย

มีอีกมีอีกหลายหลาย องค์ด้วยกันหลายองค์

สมเด็จพระพันวศาก็อยู่ที่นั่นด้วยนะ

สมเด็จพระพันวศาอิกาเจ้า

ทั้งหลายๆพระองค์ที่ออกพระนามไปแล้วเนี่ย
ท่านอยู่รวมกันในอาคารย่อม

ประวัติความเป็นมาที่ที่

สร้างขึ้นในรัชกาลที่สามโดย

เมื่อเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วก็ยังทรงคุ้นเคยอุปถัมภ์บำรุงต่อเนื่องมาเป็นเวลานาน

ก็ประทับอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารนี้
รัชกาลที่เจ็ดก็เคยบวชเป็นพระภิกษุและอยู่วัดบวรเหมือนกัน
แม้กระทั่งพระบาทสมเด็จพระอยู่รัชกาลที่เก้า
เมื่อทรงพระผนวดเป็นพระภิกษุในปี สองพันสี่ร้อย
ก็ทรงพระผนวดในในบริเวณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ตามแบบธรรมเนียมของพระมหากษัตริย์นะครับครับ
แล้วก็ มีการเสด็จมาประทับอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารด้วย
นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็เป็นวัดหรือเป็นพระอารามหลวงที่มีความสำคัญมามาแต่อดีตการครับผม
ทั้งหมดทั้งมวลเหตุการณ์งานพระราชพิธีครั้งนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญที่จะต้องจารึกเอาไว้นะคะ
อาจารย์มีข้อแนะนำอะไรกับพี่น้องประชาชนไหมคะ
เหตุการณ์ปกติครับผมคือยังไว้ทุกปกติครับผม
นั้นยังไว้ทุกข์ไปจนถึงวันที่
พอวันที่ สามสิบ วันจันทร์เปิดทำงานใหม่นะครับ

ออกทุกข์นั้นก็แปลว่ากลับไปแต่งสีสันตามปกติแล้วนะครับ
ไม่จำเป็นต้องต้องยังเทายังสีเนื้อสีอ่อนอยู่นะครับ
กลับไปเป็นสีปกติเลยออกทุกข์ตามธรรมเนียมเราก็คือ
เราได้สนองพระเดชพระคุณเต็มที่แล้วครับผมในวาระที่ที่ผ่านมา
ในการจัดการ งานทั้งหลายถวายสนองพระเดชคุณนั้นก็ทำตามประเพณีครบถ้วน
ไม่ได้ขาดตกพร่องส่วนใด พระมหากรุณาธิคุณยังอยู่กับเราตลอดไป
แล้วก็สิ่งที่ท่านสอนสิ่งที่ท่านบอกเรา สิ่งที่ท่านปฏิบัติให้เราเห็น
ก็อยู่ในใจของเราอยู่ในความสำนึกของเราตลอดไป
แต่ชีวิตของเราก็จะเดินหน้าต่อไปบนบนวันเวลาที่เดินไปตามตามปกติของโลกมนุษย์ครับผม
ครับ เอาละครับวันนี้ก็คิดว่าคุณผู้ชมก็คงจะได้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพระราชพิธีที่ผ่านมาทั้งหมด
รวมถึงพระราชพิธีที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า ที่จะถึงนี้นะครับ
ในช่วงนี้เราต้องขอขอบคุณ ท่านศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุนะครับ
ที่ได้มาถ่ายทอดเรื่องราวสำคัญเหล่านี้ เพื่อให้พวกเราได้เข้าใจกันนะครับ

ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการพิเศษนะครับทานน้ำตาประชาราษฎร์นะครับ
เพื่อที่จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้สามารถเข้าใจถึงรายละเอียดต่างๆได้อีกครั้งนะครับ
สำหรับในช่วงนี้ผมชัยรัฐถมยา
คุณจุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์แล้วก็ศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางศุ
ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป